ไปเชียงใหม่เชียงใหม่นะครับน้องโอลีฟงานเข้าซะแล้ว
ยังไงฮะ นะเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะความการที่เธอออกมาโชว์เรื่องเซ็กซี่
แล้วขายของด้วยปรากฏว่ามีคนไม่หวังดีหรือเป็นโรคจิตก็ไม่รู้
ทักไปบอกว่าชวนมาทำกลุ่มลับไหมอะแล้วก็เลยเถิดไปถึงขั้นที่
มีอะไรด้วยได้ไหมเดี๋ยว ให้สองหมื่น นี่ฮะ นั่นไงนั่นไง
นางสาวอรัญญาภัยโสหรือว่าน้องโอลีฟอายุยี่สิบสามปี
แม่ค้าโตเกียวเนยกรอบแหวกอกนะฮะตามฉายาของเธอ
เล่าบอกว่าระหว่างไปถ่ายรีวิวให้กับสินค้าตัวหนึ่งมีโทรศัพท์เข้ามา
คุยแบบลักษณะคุกคามทางเพศบอกว่าขอมีเพศสัมพันธ์และจะจ่ายสองหมื่น
ได้ยินแบบนี้ตกใจยื่นโทรศัพท์ให้คนอื่นไปคุยแทนเลย
นอกจากนี้นะครับยังมีการปลอมไลน์นะครับของโกบอยยูทูบเบอร์คนดัง
ที่เคยร่วมงานด้วยกันทักมาชวนไปถ่ายคลิปลับเผยแพร่ในกลุ่มปิด
บอกว่าเป็นความลับนะเธอก็งงสิฮะสักพักก็ให้คนที่อ้างว่าเป็นเพื่อนเนี่ย
ทักมาคุยแต่เธอไม่ได้ตอบ พอสอบถามไปที่ โกบอยนะฮะ
เขาทักมาบอกว่านี่โกบอยเองนะแล้วก็เหมือนบอกว่าจะชวนไปทำงานลับเป็นงานสีเทา
หนูก็เลยงงงานอะไรคะอะไรอย่างนี้
หนูก็เลยคุยกับแกผ่านทางนั้น
แกก็เลยบอกว่าไม่ใช่แกนะไม่ใช่โกนะอะไรอย่างนี้
เมื่อกี้นี้มีมีคนโทรมาแล้วก็บอกว่าอะไรเกี่ยวกับร่างกายได้ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยจะให้เงินเรารู้คนเป็นความรีบตกใจรีบรีบยื่นให้แก
หลังจากนี้เธอจะรวบรวม

หลายคนดูข่าวนี้แล้วสังเกตอะไรไหม
นี่เป็นภาพใหม่ไม่ใช่ภาพเก่านะครับ
น้องโอลีฟนะฮะเธอกลับมาใส่ชุดเดิมแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอถูกหน่วยงานราชการเตือนไปไงจำได้ไหมฮะ
กลับมาใส่ชุดเดิมและจัดให้ตามคำขอนะครับ คือหลังจากนี้เธอบอกว่าก็คงใส่เสื้อแหวกอกเหมือนเหมือนเดิมแหละ
แต่ไม่ได้ขายที่ร้านขนมโตเกียวนะ
คือที่ร้านขนมโตเกียวเธอคงจะใส่ชุดผ้าไทยแบบนี้แหละ
แต่ถ้าชุดแหวกอกจะไปตามงานรีวิว
เพราะตอนนี้โอ้โหขอโทษเถอะ

งานชุกเหลือเกินรีวิวสินค้าไม่ว่าจะเป็นน้ำมะพร้าวสกัดเย็น
เป็นน้ำปลาร้าเป็นงานอื่นติดต่อเข้ามาเพียบ
ล่าสุดนะครับความโด่งดังของเธอนะครับ

เรื่องราวร้อนของความเซ็กซี่ของแม่ค้า
อย่าว่าแต่น้องโอลิฟเลยจริงก็มีหลายคนด้วย